คนไทยที่เราเรียกได้ว่าเป็นคนของโลก
ในอดีตอาจจะมีหลายคน นึกย้อนไปเนี่ย
แต่ถ้าถามคนไทยร่วมสมัยว่า
นึกถึงใครบ้างที่พูดได้ว่าเป็นคนของโลก
เป็นคนที่ไปมีตำแหน่งหน้าที่สำคัญในต่างประเทศ

ดอกเตอร์สุประชัยพานิชภักดิ์ อดีตผู้อำนวยการองค์การค้าโลก
ถัดมาก็มาเป็นเลขาธิการอังถัด เรานึกถึงดรสุรินทร์พิศสุวรรณ
อดีตเลขาธิการอาเซียน คนหลังเพิ่งถึงแก่
คนแรกเดินทางมาที่บ้านดรสุรินทร์วันนี้ มาคารวะศพ
แล้วก็อยู่กับผมตรงนี้ดรสุภชัยพานิชภักดิ์
สวัสดีครับดรครับ ท่านรู้ข่าวตอนตอนไหนเมื่อวาน
พักอยู่ที่บ้านเฉย ๆมี ครับ
ความรู้สึกมันมันยิ่งกว่าการตกใจ
คือผม
ผมช็อกมากเพราะว่า ก่อนก่อนไปอินเดียไม่นาน
ครับ มีได้โอกาสได้คุยกันทานข้าวด้วยกัน
แล้วก็เจอกันอยู่บ่อยๆตอนหลังนี่ก็เจอกันมากหน่อย

ดรสุรินทร์จัดงานประชุมที่ธรรมศาสตร์
เราก็ไปพูดกันเรื่องเกี่ยวกับอนาคตของประเทศไทย
ทางด้าน การพัฒนาฝีมือแรงงานอะไรอย่างนี้เป็นต้น ครับ
นะครับเราพูดกันถึงเรื่องของอาเซียนนี่บ่อยครั้ง
เราพูดถึงบทบาทของไทยในอาเซียนบ่อยครั้ง
แล้วก็โดยเฉพาะ ดรสุรินทร์เนี่ยผมถือว่าเป็น เป็น เพื่อนที่ร่วมรบกันมาหลายหลาย หลายหลายยุทธการ ครับ
ครับ อยากอยากให้ท่านเล่าให้ฟังบรรยากาศที่ผมได้เกริ่นไปเมื่อกี้ นะครับ
ตอนนั้นดรสุรินทร์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ
แล้วรัฐบาลไทยคอรมอในขณะนั้นตัดสินใจที่จะส่งดรสุประชัย ไปแข่งขัน
ในเวทีโลกเลยนะเป็นผู้อำนวยการค้าโลก
ทีนี้การหาเสียงเนี่ยการไปขอคะแนนเสียงต้องใช้
รัฐมนตรีต่างประเทศเป็นเป็นตัวเดิน ตอนนั้นเป็นยังไงท่าน
ขอผมเท้าความนิดนึงว่า ก่อนที่จะมาถึงเรื่องของการที่ไป ไปหาเสียงนั้น ได้ครับ
ครับ ดรสุรินทร์กับผมสมัยนั้นเนี่ย ดรสุรินทร์อยู่ที่กระทรวงต่างประเทศ

มันเป็นครั้งแรกของประเทศไทยที่เราพยายามดึงนโยบายการค้า
ระหว่างประเทศของไทยเนี่ยเอาไว้ด้วยกัน ครับ
ดรสุรินทร์เป็นคนพยายามใช้คำว่าทีมไทยแลนด์ ทีม ทีมไทยแลนด์

มา จากมาจาก ดรดรสุรินทร์ทีม ไทยแลนด์เนี่ยจะเห็นว่าเวลาเราเดินทางไปด้วยกัน เริ่มมาจากอ๋อครับ
ท่านนายกชวนไปไหนดรสุรินทร์กับผมไปปรากฏตัวด้วย

เราจะเรียกของเราอยู่เสมอๆว่าเราเป็นทีมไทยแลนด์ ครับเป็นทีมไทยแลนด์

เพราะว่า ทีมไทยแลนด์ของเราเนี่ย

มันไม่เป็นปัญหาเหมือนกับเจรจากับคน ของเรากันเองข้างใน

ช่วยกันระหว่างกระทรวงต่างๆพูดกันรู้เรื่อง
บูรณาการทำงานเป็นทีม ทำงานด้วยกันเป็นทีมก่อนพูด
กรรมการนโยบายเศรษฐกิจระหว่างประเทศเนี่ยผมไม่ทราบนะผมคิดว่าถือว่าในระยะของเราเนี่ยเป็นระยะที่บุกเบิกความเป็นเอกภาพของจุดยืนของไทยในการไปบุกตลาดต่าง คือทีมไทยแลนด์ตอนนั้นนะมีตั้งแต่เรื่องว่า
การค้าขายเรื่องการท่องเที่ยว
ทูตประเทศที่ไปต่างผู้ช่วยทูต

เกี่ยวข้องกับอย่างเช่นเรื่องทั่วไป

ที่จะตัดสิทธิ์ทางด้านการค้าของเรากับอเมริกาอยู่ ครับครับ

และเป็นสนธิสัญญาซึ่งผมคิดว่าบางครั้งเราอาจจะไม่ได้รับประโยชน์เท่าที่ควร
คือมันมีเรื่องที่มันค่อนข้างจะขัดแย้งกันหลายเรื่องกับประเทศสำคัญสำคัญ

เพราะในต่างประเทศเนี่ยเราต้องให้ท่านเอกอัครราชทูตเนี่ยเป็นผู้นำทีม เป็นผู้นำทีม
เพราะฉะนั้นทุกคนต้องช่วยกันทำงานร่วมกับกระทรวงต่างประเทศให้มันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ครับ
เราก็เรียกว่าเป็นทีมไทยแลนด์แล้วเราสามารถทำงานได้หลายเรื่องนะครับ
แก้ไขปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของที่เราจะโดนตัดสิทธิ์กับอเมริกาอะไรต่ออะไรพวกนี้นะครับได้ ได้หลาย ครับ
ประการเพราะการทำงานใกล้ชิดกันเนี่ยผมคิดว่า คือเราร่วมรบกันมาหลายสนามด้วยกัน
เจรจากับญี่ปุ่นเกาหลีอะไรกันมาเรื่อยเรื่องอาเซียนก็เจรจากันมาเรื่อย
ระดับคนที่มีบทบาทในเศรษฐกิจโลกเนี่ยในในเรื่องการเมืองรัฐศาสตร์ของโลกเนี่ยสำคัญมาก

ห้าสองเก้า ก็สมัครพร้อมกันแล้วก็เป็นผู้แทนพร้อมกันปีแรก
ครับ ตอนนั้นผมจำได้ว่า
เป็นสองดาวรุ่งสองน้ำใหม่
ที่คนมีความรู้มีศักยภาพเข้ามาในวงการเมือง

ผมจำได้ว่าวงการเมืองตื่นเต้น

เรื่องของการไปให้การให้ไทยมีบทบาทสำคัญในในระดับโลกเรา
เราพูดกันมากกว่าที่เราจะมาพูดเรื่องการเมืองเอางี้แล้วกัน ครับก็อืมอืม
สุรินทร์ผมไม่ค่อยได้พูดเรื่องการเมืองเท่าไหร่นะจริงๆแล้ว ครับ
ครับนะครับแต่เราพูดกันถึงเรื่องว่าเวลานี้มันมีปัญหา
อย่างเช่นเมื่อ ไม่นานมานี้เราก็พูดถึงเรื่องของ

เรื่องบทบาทของจีนซึ่งเราห่วงมาก

ร่วมกันรับประทานอาหารเช้ากับท่านอดีตประธานาธิบดีของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ครับ
ไปทานกันสามสี่คนรวมทั้งทูตด้วยสี่คน
เมื่อสักเกือบเดือนหนึ่งมานี่เองนะครับที่เราไปไปคุยกัน
เราก็พูดถึงเรื่องเนี่ยเรื่องของประเทศจีนเรื่องของเกาหลีเหนือเรื่องของทรัมป์
ก็เป็นเรื่องที่เราพูดกันมานานแล้วนี่คือนี่คือสาระของเรื่องที่เราทำงานด้วย
แต่ว่าเวลาแขกบ้านแขกเมืองคนสำคัญของโลกมาคุยกันก็ก็ยัง ก็ยังคุยกันอยู่ ก็ยังมาคุยกันเรื่อง
คุยอนาคตประเทศอนาคตภูมิภาค
ท่านท่านอดีตประธานาธิบดีของสวิตเซอร์แลนด์คนนี้โจเซฟได
ก็สนิทกันทั้งคู่สนิทกันทั้งท่านดรสุรินทร์กับผมก็
นั่งคุยเล่าถึงความหลังกันที่ไปช่วยกัน
ดูแลแก้ไขปัญหาของเรื่องของการเมืองโลกเศรษฐกิจโลก ผมผม ครับ
เล่าเรื่องนี้ให้ฟังก่อนที่จะมาพูดว่าทำไมเราถึงมาช่วยกัน
โดยเฉพาะทางด้านกระทรวงต่างประเทศภายใต้การนำของดรสุรินทร์เนี่ย
ช่วยในการดูแลช่วยในการ หาเสียงให้กับ ครับ
ที่ผมไปแข่งขันเพื่อจะไปดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการการค้าโลกในช่วงนั้นอยู่ เออ
เราทุกคนก็มองเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยโอกาสของประเทศด้อยพัฒนามันน้อยมาก ครับ
ดับเบิลยู ที โอ มีอายุมาผมว่า สามสิบสี่สิบ ปี
มันไม่เคยมีไม่เคยจะมีไม่เคยคิดที่จะให้ใครเป็นผู้นำขององค์การการค้าโลกที่มาจากประเทศกำลังพัฒนา นะครับมันก็เป็น ครับ
มันก็เป็นคล้ายๆกับว่าเป็นสิทธิเหมือนกับว่าเป็นสิทธิผูกขาดโดยสหรัฐกับยุโรปตลอดเวลา
ซึ่งมัน เป็นไปไม่ได้ในยุคไม่ได้ ใช่ครับเป็นไปไม่ได้เลย
แล้วพวกเราเนี่ยเราเคยช่วยกันมาแล้วครั้งหนึ่งในการช่วย อดีตรัฐมนตรีการค้าของเกาหลี
ก่อนที่ผมจะมาเนี่ยมันมีอดีตรัฐมนตรีการค้าของเกาหลีที่เขาลงไปแข่งครั้งที่แล้ว
ครับ กับเอ่อเอ่อ ตอนเอ่อตอนรุจิโร่มาเนี่ยนะ ตอนรุจิโร่มาเนี่ยมันจะมีของเอ่ออดีตรัฐมนตรี อ่าฮะ
เราก็ไปช่วยกันในฐานะที่เป็นอาเซียนด้วยกัน เป็นอาเซียนด้วย
ช่วยเกาหลีอยู่แล้วเราก็ถือว่าเป็นเอเชียครั้งนี้ต้องการเห็นว่าคนเอเชีย
แล้วคนนี้เนี่ยแกก็เป็นคนที่รู้สึกว่าดูว่าจะทำงานได้ดีที่สุด
ครับ เราก็ลงไปช่วยกันดรสุรินทร์กับผมก็ช่วยกันในเรื่องพวกนี้ก็ไปช่วยหาเสียงให้คนนี้ และมาตอนหลังเนี่ยมาตอนหลังเนี่ยเนื่องจากว่าทางบางประเทศเขาประกาศสนับสนุนไทยมา เขาเอ่ยชื่อผมมาเนี่ยดรสุรินทร์เนี่ยเป็นคนที่ผมคิดว่าสำคัญมากในการที่ช่วยวางแผน คือไม่ใช่ออกไปหาเสียงเองคนเดียวนะครับคุณสุภาพ วางแผน อืม ครับ วางแผน
เพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยต้องไม่ลืมว่าอีกคนที่ช่วยดรสุรินทร์อยู่คือท่านคุณชายสุขุมพันธ์
คุณชายสุขุมพันธ์ คุณสุขุมพันธ์คุณชายสุขุมพันธ์ตอนนั้นเนี่ยเป็นรัฐมนตรีช่วยดรสุรินทร์อยู่
เพราะฉะนั้นเราสามคนเนี่ยทำงานกันใกล้ชิดมาก แล้วก็ในการที่วางแผนเชื่อมโยงไปกับประเทศต่างๆ
แล้วบางครั้งก็ส่วนใหญ่ก็ให้ทางด้านทูตต่างๆในประเทศต่างๆที่เรามีอยู่เนี่ย
เป็นคนมีเพื่อน เป็นคนผูกมิตรกับคน เป็นคนที่ใครเข้าถึงง่าย เป็นคนที่เดินเข้าไปหาหาคน
คือดรสุรินทร์ยังมีบุคลิกในการที่พูดเรื่องยุ่งยากของโลกของโลก
ให้เป็นเรื่องที่ฟังแล้วเข้าใจได้ง่ายๆ

ดรสุรินทร์จะพูดเรื่องของอาเซียนอยู่เสมอๆว่า

ดรศรีจะพูดบอกว่าถ้าประเทศไทยมีแค่ หกสิบเจ็ดสิบ ล้านคน ครับ
ทำไมถ้าเกิดเรามีตลาด หกร้อย ล้านคนมันจะไม่ดีขึ้น อืมอืม

ตอนที่ดรสุรินทร์ สมัคร
แล้วไปเป็นเลขาธิการอาเซียนเนี่ยตอนนั้น
ตอนนั้น ดรสุประชัยมีโอกาสได้ได้ช่วยยังไงไหมครับ
ก่อนถึงเรื่องนี้ ผมไม่ขอข้ามไปข้ามมา จะต้องขอกลับไปไล่ๆตาม ไม่งั้น จะอาจจะข้ามไป เพราะว่าตอนก่อนที่ อ่าอ่าอ่า ได้ครับ ครับ ฮะ
ผมจะได้หรือไม่ได้เนี่ยที่ที่ ดับเบิลยู ที โอ มันเป็นเรื่องที่ยาก

การเจรจาเนี่ยนะครับสิ่งที่ดรสุรินทร์บอกว่ามีความสุขมาก

ขณะที่เจรจาช่วงสุดท้ายเนี่ย ครับ
อเมริกาเตรียมจะตัดทิ้งแล้วคือเลิกการเจรจาทั้งหมด
ใช่ใช่จำได้ จำได้ จำได้
มันมีประเทศมันมีประเทศตัวแปรอยู่ประเทศหนึ่งอะ อ่า มันอย่างเงี้ยฮะ
แต่อเมริกาเขาเนี่ยเขาเขาไม่สนับสนุนเรา

เป็นเป็นเป็น Secretary of State เป็นคนที่สำคัญมาก
ของโลก นะครับมาดารีเป็นคนที่มีชื่อเสียง ครับ ใช่
ก็เราเป็นคนใกล้ดรสุรินทร์คือไม่ใช่เป็นนักการเมืองแท้
นักวิชาการมาจากเป็นครูอาจารย์ แล้วมาโดยในช่วงนั้น ครับครับ
เนี่ยนะครับกำลังเจรจาในเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญสำหรับโลกมาก
คือเจรจาเรื่องสงครามอยู่ที่โคโซโว เขาเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ
ของอเมริกาเป็นผู้หญิง แต่ด้วยความที่เรื่องของเราก็เป็น
รื่องใหญ่เหมือนกันเนี่ย ขณะที่แกไปขึ้นเครื่องบินอยู่เนี่ย ครับ
ไปเจรจางานที่โคโซโวกำลังรบกันอยู่ข้างล่างที่แถว
ยูโกสลาเวียซึ่ง ตายตายยาก แกยกหูโทรเข้ามาหาดรสวินที่เมืองไทย โอ้ ฮะฮะ

เป็นสิ่งหนึ่งที่แสดงเห็นว่าถ้าเผื่อเราต่อสู้
แข็งแรงกันจริงๆเนี่ย เขาต้องเขาต้องเข้าใจเราเขาต้องหันมามองเรา ฮะ
นั้นอาจจะเป็นเริ่มต้นของจุดพลิกผันเลยนะ

อันนั้นคือแม่ตรินเขาโทรมาบอกดรสุรินทร์บอกว่า ครับ
ประธานาธิบดีคลินตันฝากมาขอความเห็น
มาขอความเห็นนี่โทรแล้วเรื่องสำคัญกำลังบินไปเจรจาเรื่องสงบศึกในโคโซโว

แต่ที่แรกจะร่วมกันโดยให้ผมไปเป็นรองของไม้บัวก่อน
เออเออ ไม่ยอม ไม่ยอม ก็เริ่ม ไม่ยอม อันนั้นเป็นการเริ่มต้นที่มีการเจรจาในระดับสูงสุดจริงๆนะครับ
ครับ เพราะเป็นการเจรจามาจากคลินตัน ผ่านคุณแมดลีนอัลไบรท์มาถึงด
รสุวินและในคำพูดที่สำคัญมากนั่นก็คือบอกว่า ประธานาธิบดีคลินตันจะเป็นคนออกมาประกาศผลในการเจรจานี้เอง ครับ
เออ นี่เป็นตำนานการต่อสู้ที่ไม่ค่อยได้ใครรู้นะ อันนี้คือเรื่องใหญ่มาก
ไม่มีใครรู้ครับดรสุรินทร์จะภูมิใจมากเพราะว่ามันเหมือนกับว่าติดต่อมาคนจากสูงสุดของประธานาธิบดี ครับ
ผ่าน รัฐมนตรีต่างประเทศอัลไบรท์ซึ่งเป็นคนที่มีชื่อเสียงมากและเป็นคนที่คนเคารพมาก
ครับ มาถึงดรสุรินทร์เป็นคนโทรมาหานะขอความเห็นจากดรสุรินทร์อืม
ครับ ต้องเล่าให้ฟัง อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากต้องเล่าให้ฟัง
อันนี้คือบทบาทที่ความสำคัญของดรสุรินทร์เนี่ยในการเจรจาในเรื่องของผมซึ่งความจริงแล้วเนี่ยอาจจะดูว่าตอนนั้นเราก็ไม่ได้มีบทบาท
อะไรมากเนี่ยแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ให้เห็นว่าความสำคัญที่ดรสุรินทร์ได้ช่วยในการเจรจา มาก ทีนี้ในเรื่องต่อมาโทษนะครับ ขออีกนิดเดียวก็คือครับ สุดท้ายถ้านึกครับอย่า
ก็มีข่าวทางด้านเมืองไทยว่าจริงๆแล้วเราต้องการจะหาคนเสิร์ฟในอาเซียน ผมผม อืม
ผมก็เข้าใจดีว่าทางเมืองไทยเนี่ยต้องต้องส่งดรสุรินแน่แต่ผมรีบส่งข่าวบอกทันทีว่าถ้าเผื่อถามผมแล้วก็ผมขอ ดรสุริน
จำได้ผมเข้าไปหา ท่านท่านนายกรัฐมนตรีสุรยุทธ์ ครับ
ผมเข้าไปหาเลยผมมาเมืองไทยแล้วผมก็เข้าไปหาท่าน

ภาพความจำที่เวลานึกถึง ดรสุรินทร์พิศสุวรรณท่านนึกถึงอะไร?
คือดรสุรินนี่ผมมองเป็นผมจะเป็นผู้แทนของคน คนเอเชียในเวทีโลกเสมอ
ครั้งหนึ่งที่ผมประทับใจมากก็คือไปประชุมที่ดาโวส
จะบอกด้วยกันก็ไม่ได้เพราะว่าดรสุรินมาจากอาเซียน
ผม มาจากผมมาจาก ดับเบิลยู ที โอ ครับครับ
ดรสุรินทร์ขึ้นเวทีแรกๆ เข้าใจว่าตอนนั้นเนี่ยผมผมว่ามีโค้ชชกธงอีกคนอยู่เลยนะ ยกโค้ชชก ครับ
ครับ แล้วดรสุรินทร์ขึ้นไปพูดเรื่องของอาเซียนที่ประทับใจผมมากเลยว่าครับ

พวกเราในอาเซียนจะทำทุกสิ่งทุกอย่าง
ให้อาเซียนไม่เป็นภาระของท่านในโลกนี้
นี่คือคำพูดที่ ที่ที่แหลมคมมาก
ครับ คือทุกทุกทุกทุก geopolitics ทุกเขตของโลก
เป็นปัญหาให้กับ การ ยู เอ็น ทั้งนั้น ครับ ครับครับ
ที่ดาโวสก็พูดกันตั้งแต่เรื่องในอเมริกาในแอฟริกา
ครับ ครับครับ ครับท่านผู้ชมครับ ในตอนออก อะไรต่ออะไรพวกนี้
คนของโลก ชื่อดร.สุประชัย พานิชภักดิ์
พูดถึงคนของโลกชื่อ ดอกเตอร์สุรินทร์ พิศสุวรรณ
ทั้งหมดจากนี้ไปก็จะกลายเป็นอดีต
สองผู้ยิ่งใหญ่ ที่ได้ทำหน้าที่ทำชื่อเสียงให้แก่ประเทศชาติ
เป็นคนสำคัญที่โลกรู้จัก
เป็นคนสำคัญที่คนไทยภูมิใจ
ขอบพระคุณดรสุภชัยครับ ขอบพระคุณครับ